วันแรกเริ่มให้บริการแล้ว

จ่ายค่าโดยสารเริ่มต้นค่ะคุณผู้ชม
กิโลเมตรแรกคือ๑๕๐บาท
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปนั่งพร้อมกันเลยนะคะ
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ

รองรับกลุ่มลูกค้านักธุรกิจ โรงแรม และนักท่องเที่ยว

และการให้บริการในการเดินทางระดับพรีเมียม
เป็นของบริษัทออไทยแท็กซี่
เบื้องต้นจะนำมาให้บริการจำนวน สิบห้า คัน
และเตรียมเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย คันในอีก สอง เดือนข้างหน้า
เป็นการปฏิรูประบบแท็กซี่ไทย
นะครับให้ได้รับ การยอมรับเรา
จะเป็นแรงจูงใจจะเป็นแรงผลักดัน ให้ผู้ประกอบอาชีพคนขับแท็กซี่นี่นะฮะได้รับการยอมรับ
นะครับก็เท่ากับเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ดี
ส่งมาถึงการเป็นคนขับแท็กซี่
การประกอบอาชีพแท็กซี่ที่เป็นมืออาชีพ
ได้ถูกยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย
ให้เหนือชั้นมากกว่ารถแท็กซี่ธรรมดาทั่วไป
มีการติดตั้งอุปกรณ์ส่วนควบภายในรถ

ที่สามารถบันทึกได้ทั้งภาพและเสียงภายในรถ
ปุ่มฉุกเฉินและเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวก
เช่นน้ำดื่มฟรี บริการฟรี ไวไฟ
และที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
กิโลเมตรแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
กิโลเมตรถัดไปอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก บาท
โดยลูกค้าส่วนใหญ่นะคะจะนิยมจองล่วงหน้า
ผ่านแอปพลิเคชัน แท็กซี่โอเค

สามารถสร้างรายได้เพิ่มกว่าเดิมถึงร้อยละแปดสิบ
หรือมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อวัน
โดยจะต้องหักมาผ่อนค่ารถเบนส์ทุกวัน
วันละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ
คาดหวังว่ารายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับผม
การอัตราค่าบริการก็เพิ่มขึ้นครับ

ตอนนี้สั่งจองเข้ามามีงานรองรับเข้ามาเยอะแล้วครับผม
คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโรงพยาบาลบำรุงราช

และในเดือนสิงหาคมนี้จะมีรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ
จากบริษัทกิจการร่วมค้าอีโคโซไซตี้
มาให้บริการจำนวน ห้าร้อย คัน
และควรจะมีในระบบเพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของผู้โดยสาร
อย่างน้อย หนึ่งหมื่น คัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน